สนับสนุนโดยครั้งแรกพลังเกลือชมพูคู่พลังสมุนไพรใหม่ยาสีฟันซอสเฮอร์เบอร์พิงซอล
เล่าเส้นเป็นเรื่องช่วงสุดท้ายขอเพิ่มระดับความฟินให้เต็มแม็กซ์ด้วยการพาไปทานพาสต้าหลักร้อยวิวหลักแสนกันค่ะ
เส้นเมนูสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทานพาสต้าครับ
ไปเป็นร้านที่ติดหนึ่งในห้าวิวที่สวยที่สุดของเขาค้อแห่งนี้นะครับ

แล้วก็จะมีที่ระนองเรามีอยู่สองที่

เจ้าของเขาก็มีความคิดว่า

เขาเต่าอยู่ที่หัวหินครับผม
เราจะอยู่ยังไงกับธรรมชาติ
แล้วก็เพื่อที่จะทำยังไงให้ลูกค้ามาที่เขาค้อ

ไม่ว่าหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวอย่างนี้นะครับ
เข้ามาก็จะได้บรรยากาศแบบอยู่ต่างประเทศด้วย

ติดวิวที่สวยที่สุดหนึ่งในห้าของเขาค้อแห่งนี้
ขอบคุณครับจริงครับผม

แต่วันนี้เราจะมาแนะนำเป็นอาหารตัวใหม่สองตัวของเรา

ใช่ครับผมเมนูเส้นเป็นพาต้าของเราเลย

ครับผมหนึ่งก็คือสปาเกตตี้เส้นดำปลาเค็มครับผม ครับผม
แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือคาเปรินีเบคอนแฮมครับผม

เมนูเส้นที่เฮียน็อตได้ชิมในวันนี้
ถือเป็นเมนูเส้นขายดีประจำร้านเลยก็ว่าได้
อย่างสปาเกตตี้เส้นดำปลาเค็มจานนี้

เพราะว่าส่วนประกอบสำคัญอย่างปลาเค็มนี้
ทางร้านเลือกใช้เนื้อปลาอินซีเข้มอย่างดี
นำมาทอดจนแห้งกรอบก่อนนำมาผัดค่ะ
ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ได้รสชาติของพาสต้าที่ไม่เค็ม

และมีกลิ่นหอมของปลาเค็มแบบพอดีนั่นเอง
ส่วนเมนูคาเปลินีเบคอนแฮมนี้นะคะ
หลังจากที่นำมาผัดกับน้ำมันมะกอกพริกและกระเทียมแล้ว
เพื่อความหอมเป็นพิเศษก่อนเสิร์ฟ
ทางร้านจะนำพามิซานชีสและมอสซาเรร่าชีส
ที่นำไปอบแล้วมาโรยหน้าอีกครั้งหนึ่ง
เรียกว่าเมนูนี้ทั้งหอมทั้งมัน
ถูกใจลูกค้ากันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจเฮียน็อตของเรามากน้อยแค่ไหน
ตามไปฟังพร้อมกันดีกว่า
เอาละครับพร้อมชิมนะครับทั้งสองเมนูนี้นะครับ

เขาเรียกสปาเกตตี้เส้นดำปลาเค็มนะครับ

ที่เด็ดของเลยนะครับผมว่าเส้นต้องต้มทุกวัน

ก็คือเส้นของเราเนี่ยเราจะเส้นประมาณเบอร์สอง

ตัวของที่ว่ามันจะเป็นตัวชูรสที่ดีที่สุดก็คือ

แล้วก็มีความหอมของเครื่องต่างตรงนี้

อันนี้เป็นคาเปลลินี่เบคอนแฮมนะครับ

จะมีชีสด้านหน้าโรยด้านหน้าที่เส้นสปาเกตตี้
ตัวนี้เพื่อจะให้ความหอมครับผม
ก็มีความหอมของชีสนะฮะ ครับครับ
เมื่อกี้แค่คลุกเขาผสมผสานก็มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะครับผม ครับผม

ถือว่ารสชาติสองอันนี้ค่อนข้างชัดเจน

จากเมนูเหล่านี้ทางร้านมีเมนูอะไรอยากจะแนะนำอีกครับ
ครับผมตอนนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับผม
ทางร้านเขามีเมนูเด็ดที่พลาดไม่ได้เลย
ตัวนี้เป็นเราเปิดมา สี่ห้า ปีเมนูขึ้นชื่อของเราคือสลัดบลูสกาย

สลัดบลูสกายเนี่ยข้อดีของมันคือเราใช้ผักท้องถิ่นของที่นี่

ก็คือทีเด็ดของเราก็คือผักกรอบปลอดสาร
แล้วก็ที่พลาดไม่ได้คือน้ำสลัดของเรา
น้ำสลัดของเราลักษณะจะเหมือนซีซ่าสลัด
แต่รสชาติของน้ำสลัดของเราจะออกหวานกว่า

มาบุษกายรีสอร์ทเขาค้อห้ามพลาดเมนูนี้

โอเคจะมาบูสกายรีสอร์ทของเขามายังไง

เลี้ยวซ้ายมาทางพิศนุโลกนะครับผม
ห่างจากที่สี่แยกพ่อขุนที่ลมศักดิ์อยู่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร

ติดอันดับท็อปท็อปของเขาค้อนะครับ
ผมว่าเรียกได้ว่าติดอันดับท็อปของประเทศไทยด้วยซ้ำ

ทุกวันไม่มีวันหยุดนะโอเควันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมครับ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
โอเควันนี้เราขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่างที่เฮียน็อตเขาเกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงต้นรายการว่าวันนี้นอกจากเฮียจะมารับหน้าที่เป็นนักเล่าเส้นแล้ว
น็อตของเรายังมีอีกหนึ่งภารกิจก่อนตีตัวกลับกรุงเทพ
นั่นก็คือการแวะไปชมบรรยากาศความสวยงามที่จุดชมวิวสุดฮิตบนเขาค้อ
อย่างวัดผาซ่อนแก้วกันสักหน่อยค่ะ
ดูเหมือนว่าจะถูกใจเฮียเขาไม่น้อยเลยนะคะเนี่ย
คุณผู้ชมครับการให้เราได้เดินทางมาสัมผัสธรรมชาติ
สูตรออกซิเจนบริสุทธิ์ที่อำเภอเขาค้อแห่งนี้นะครับผม
ทำให้เหมือนกับว่าเราได้เติมพลังชีวิตกลับเข้าไปนะครับ

วันนี้นะครับเราได้เดินทางตามหาเมนูเส้นผ่านเส้นทางหลวงหมายเลขสิบสอง
จากผมจะได้สัมผัสรสชาติอาหารที่อร่อย

ผมยังสัมผัสถึงการต้อนรับที่อบอุ่นของคนพื้นที่แห่งนี้นะครับผม
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนที่ได้มาเยือนที่นี่อยากจะกลับมาทุกครั้งที่มีโอกาส

แต่ตอนนี้ผมพร้อมและมีพลังที่จะกลับไปตามหาเมนูเส้นที่กรุงเทพมาฝากคุณผู้ชม
รับรองว่าสัปดาห์หน้าจะมีเมนูเส้นเด็ดที่คุณพลาดไม่ได้เด็ดขาด
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วน่าเสียดายจริงนะครับ
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องจัดทำเทปพิเศษเรื่องเล่าก๋วยเตี๋ยวของพ่อ
ที่จะบอกเล่าถึงที่สุดแห่งเรื่องราวความประทับใจผ่านอาหารประเภทเส้น
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาศบพิษ ให้ประชาชนชาวไทยได้น้อมรำลึกทราบซึ้งและอบอุ่นหัวใจ
กับ สี่ ตอนพิเศษ สูตรเมนูเส้นโปรดของในหลวงรัชกาลที่
เก้า ก๋วยเตี๋ยวบ้านพ่อ ก๋วยเตี๋ยวพระราชทาน และก๋วยเตี๋ยวฟรีทำดีเพื่อพ่อ
ติดตามชมได้ตลอดเดือนตุลาคมในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับกรมป้องกันและ
จัดโครงการ Honda Dream Road ถนนในฝัน ถนนปลอดอุบัติเหตุ โดยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ ห้า แล้วค่ะ ซึ่งที่ผ่านมามีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน
จัดขึ้นเพื่อเสริมความรู้ด้านการขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุ
และเตรียมความพร้อมให้กับผู้ขับขี่รถยนต์
เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆในการขับขี่ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย
และพิเศษสำหรับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และสถานศึกษาที่สนใจอบรมเป็นกลุ่มใหญ่
สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่

ตั้งแต่วันนี้จนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลยค่ะ